พาคุณผู้ชมไปฟังบทเพลงเพลงหนึ่งปกติแล้ว
เนี่ยเราได้ฟังหลายเพลงแล้วล่ะจากศิลปินนักร้องที่เขาแต่งเพลงกันใหม่ ครับ
คราวนี้เป็นเยาวชนหญิงคนหนึ่งอายุแค่สิบห้าเท่านั้นนะคะ

เพื่อที่จะมอบให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
No one like you. 'Cause no heart will ever be able to replace you. นี่แหละค่ะบทเพลงนี้เนื้อร้องไม่ได้มีเยอะมาก
แต่ความหมายกินใจทุกบรรทัศน์นะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเนี่ย
ถูกกลั่นกรองผ่านปลายปากกาของน้องคนนี้แหละค่ะ
น้องตีตี้นางสาวโชติภาสุขมงคลเยาวชนไทย
กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติบางกอกพัฒนา